ชาวบ้านเขาพากันไปกระซิบขอโชคขอลาบกับกุมารจุกดำ
แล้วบอกเลยงานนี้มีจุดจุดจุดด้วย

ถูกต้องวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวค่ะ
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ

ชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบบริเวณตรงนี้นะ

สถานที่ตั้งกุมารทองจุกดำ
กุมารชื่อดังของวัดสว่างอารมณ์นะคะ
ขนาดสูงประมาณหนึ่งเมตร
และกุมารองค์นี้เก่าแก่
สามสิบปีแล้วนะคุณโอ้โห

คืออายุเก่าแก่สามสิบปีแล้ว
สวมใส่แว่นตาดำนี่เท่ยืนนี่เท้าเอวสง่างามธมัดทแมงยืน
แบบถือปืนจังก้าเท้าสะเอวลำตัวศีรษะนี่แผ่นทองติดเต็มไปหมดเลย
คุณร่มฤดีสังวานประพาอายุห้าสิบปีนะเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาขอโชคขอลาบมากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์
และมาพร้อมกับการขอเรื่องแห่งความหวังไปด้วยจากกุมารจุกดำที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้แหละ
และเธอก็มีการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ที่นี่เขารับแลกเงินตราต่างประเทศนะ
ต้องเงินตาต่างประเทศแหละค่ะเอาสกุลเดียวกันนี่แหละค่ะ

สกุลเงินบาทเป็นธนบัตรนี่แหละค่ะ
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนเงินขวัญถุงกับกุมารจุกดำ
ไม่ต้องไปถึงธนาคารเราก็แลกเงินได้

และก็นี่ค่ะที่เห็นติ้วอยู่นี่ก็คือ
คุณพี่เนี่ยเขย่าเซียมซี และก็ออกมาเป็นแบบนี้ส่วนนี่คือธนบัตรขวัญถุงที่แลกกับกุมารจุกดำตรงนั้น ครับ เฮ้ยทำเล่นไป ไอ้เลขท้ายธนบัตรมันดันไปตรง กับติ้วที่พี่แกเหมือนเหรอ เหมือนเหรอ
ถือ ทำไมคุณเห็นเนี่ยดิฉันตาไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย แต่เท่านั้นไม่พอถ้าเกิดไปขอโชคกับกุมารจุกดำเนี่ย มัวแต่อ่านสคริปต์มาดิ
วิธีการคือต้องไปกระซิบข้างหูกุมารจุกดำไปขอพรด้วย
กระซิบเบาเดี๋ยวคนข้างหลังลอก
ดวงใครดวงมัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
ขอให้ครอบครัวมีความสุขขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรนี้

ส่วนชาวบ้านคนอื่นที่เขาเดินทางมาทำบุญ
เขาก็เดินทางมาตรงนี้และทำการจุดจุดจุดจุดทูปเสียงทาย
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ด
คีย์คุณไม่ได้สูงอีก อีกนิดนึง

นั่นแหละก็ปรากฏออกมาชัดเจนว่าเป็นเลขทูปอะไรยังไง

มีไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
เห็นแต่ แป๊บนึงแป๊บนึงทีมงานบอกแป๊บนึงให้อดใจ
รออะไรที่มันว่าดีเด็ดเนี่ยคุณจะต้องแบบรอได้
ของดีมันต้องรอคอย อุ้ยนี่ไง

ผมรู้แล้วไอ้ที่ช้าเพราะรอซาวนี่แหละ

เพราะว่าพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสท่านก็จะนำเงินทั้งหมดนี่แหละ
ไปร่วมทำบุญต่อให้กับผู้ที่ยากไร้ผู้ขาดโอกาสนะครับ